ดูเหตุการณ์นี้หน่อยละกันมิจฉาชีพเอามาทุกรูปแบบจริงนะ
แล้วอันนี้คือเขาตั้งใจหรือยังไงมาเติมน้ำมัน
มาเติมน้ำมันแล้วบอกว่าจะสแกนจ่ายจะสะสมแต้ม อ๋อ
แล้วสุดท้ายเงินไม่เห็นเข้าทางปั๊มเลยแต่รถไปแล้วจ้ะ
ไปแล้วไปแล้วรถคันนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเลี้ยว
แล้วเนี่ยเขาเลี้ยวมามาเติมน้ำมันไงตรงริมถนนสายร้อยเอ็ดวาปีปทุมที่ขอนแก่น
ที่ตำบลขอนแก่นจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เขาจับภาพได้
รถคันนี้พอเข้ามาเติมน้ำมันป๊าบเก้าร้อยบาท
เด็กปั๊มก็มาเติมให้เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวจะสแกนจ่ายนะ
เด็กปั๊มเอาเครื่องมาให้สแกนแล้วนี่ไง อ๋อนี่จังหวะสแกน
คนขับรถไม่ได้ลงมาสแกนจากในรถปั๊บทีนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเออเดี๋ยวขอสะสมแต้มด้วยนี่เด็กปั๊มก็ไปที่ตู้แคชเชียร์อีกรอบนึง
แล้วหลังจากนั้นน่ะคือกำลังจะทำเรื่องสะสมแต้มใช่ป่ะ
แต่ปรากฏว่ารถคันนี้เขาไปเลยค่ะแปลว่าตอนที่เขาสแกนไปอะ
เหตุการณ์นี้ดูสิไปเลยอะเงินก็ไม่ได้เข้าบัญชีของปั๊ม
พนักงานปั๊มเนี่ยนะ คุณสยามเล่าให้ฟังบอกว่าคนที่อยู่ในรถน่ะ
อายุสักประมาณสามสิบสี่สิบเป็นผู้ชายสองคน
ตอนนั้นผมก็ให้บริการปกติเพราะว่าเขามาเติมน้ำมันเก้าร้อยบาท
สลิปมันจะต้องเด้งออกมาเลยถูกไหม แต่ทีเนี้ย อ่าครับ
สลิปมันไม่ออกก็เพราะว่าเงินมันยังไม่เข้าไง
หันไปมองอีกทีนึงอ้าวอ้าว พี่พี่ไปแล้วเหรอไม่ ผมก็เดินไปเอามา ผมก็กดตกลง
บอกว่าสแกนจ่ายผมก็เดินไปเอาเครื่องสแกนจ่ายมาครับ พอผมให้เขา
สแกนเสร็จเขาบอกว่าเก็บแต้มด้วยนะน้อง ผมก็เดินไปเอาเครื่องเก็บแต้มมาครับ คือเขาไม่ได้เอาพร้อมเอาให้พร้อมกัน คือบัตรบัตรเก็บแต้มไม่ได้เอาให้พร้อม
ไม่ครับ ผมก็เดินไปเอามา

คือคุยกับน้องเขาน้องบอกว่าพี่ผมค่าแรงวันละสามร้อย
เพราะอะไรเด็กปั๊มเองต้องรับผิดชอบ

แปลว่าต้องทำงานเท่าไหร่สามวัน
เพื่อใช้ค่าน้ำมันให้เนี่ยนะ
รถคันนี้ถ้าเกิดว่าคุณดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่
แล้วอาจจะเผลอเรออาจจะไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรก็แล้ว

เอาเงินไปจ่ายให้กับปั๊มนี้ด้วย
ให้น้องเขาด้วยเพราะว่าไม่งั้นน้องเขาต้องมารับผิดชอบแทนคุณนะ

หลักฐานคือกล้องวงจรปิดใช่ไหมทางปั๊มเขาก็เอาไปแจ้งความ

รู้ไหมคุณดอมทะเบียนปลอมจ้ะ

อยู่ระหว่างเร่งตามตัวมาดำเนินคดี
ยังตามได้อยู่ใช่ไหมคุณตำรวจ